ฉุยฉายเบญกายจากเรื่องรามเกียรติ์ตอนนางลอย
เป็นการร่ายรำอวดรูปโฉมของนางเบญกายที่เนรมิตกายได้เหมือนนางสีดา
เพื่อทำอุบายเป็นศพลอยน้ำไปยังพระพลาของพระราม
ย ชาย เอ่ยจะขึ้นไป เฝ้า เจ้าก็กรีด กราย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน